ธีแปลกของสาวคนนึงที่เธอมีอาการเหมือนกับคนหลอนนะคะ

ชาวบ้านแถวบ้านเธอนี่โอ้โหภาวะกลัวว่าจะได้รับอันตราย

เหมือนทำพิธีอะไรบางอย่างอยู่คือหลอนยาแล้วก็จุดไฟ
อยู่ที่บริเวณเหมือนกับเป็นถาดรอง
แล้วก็มีเครื่องเคียงต่างก็ไม่รู้ว่าทำอะไร

หนึ่งแหละเธอมีอาการที่แบบคล้ายกับคนหลอน
แล้วชาวบ้านก็ภาวะเรื่องอาการหลอนเธอแล้วไม่พอนะคะ

แล้วก็หวั่นว่าจะลุกลามไปบ้านใกล้เคียง
นี่คือคลิปที่ชาวบ้านมีการถ่ายเอาไว้ค่ะ

โอ้โหสุดอันตรายมากเลยผู้สื่อข่าวเอ้ย
คือผู้หญิงคนนี้นะคะมีอาการแบบเหมือนกับคนหลอนยา

ก็มีการนำสิ่งของประหลาดมาทำพิธีดึกดื่น

นอนได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่าภาวะระแวงตลอดเวลา

เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปทันทีนะคะ
นี่ค่ะคือสิ่งที่ไปเจอบ้านของเธอ
นี่คือผู้หญิงคนที่ชื่อว่านางขวัญใจนะคะ
คุณผู้ชมเธออยู่ที่บ้านนาหมอม้า
ที่ประเด็นคือเนี่ยจุดนี้เธอบอกว่าเหมือนกับ
เป็นเป็นจุดทำพิธีแล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้ต่าง
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะพูดคุยสอบถาม

แล้วเทเหมือนกับซองเหมือนเป็นลูกอมออกมา
แต่ปรากฏว่ามันคือยาบ้าเก้าเม็ด
เนี่ยค่ะยาบ้าเก้าเมตรที่ซุกซ่อนอยู่ในบ้าน

ส่งพนักงานสอบสวนสพน้ำปลีก

เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนเรื่องยาเสพติดก็อาจจะต้องมีการส่งบำบัดด้วย
นั่นแหละหลอนยานั่นแหละครับนะฮะ